มีการจัดลอยกระทงจุดเทียนจุดโคม
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ
อย่างเช่นงานประเพณียี่เป็งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปเอาเหนือกันบ้างนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่เปิ้ลก็มีงานประเพณียี่เป็งที่โอ้ขึ้นชื่อเนาะ
แต่ปีนี้ก็จะอย่างที่บอกนะครับ
ว่าจะเป็นการจัดงานที่งดงามนะฮะ
เหมือน ภาพนี้ เลยเพื่อเป็นการ แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่

ได้เดินผ่านสะพานซูตองเป้จำลอง
ถางประทีปก็คือนี่แหละฮะถ้วยที่เป็นเทียนเนี่ยนะครับนะครับไปวางไว้ใต้ต้นโพใหญ่
แล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งไว้ซึ่งมีบ่อน้ำล้อมรอบ
ทำให้มีแสงไฟจากแสงประทีปสะท้อนกับน้ำกันอย่างสวยงาม
และมีการอัญเชิญพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า

เพื่อจุดผางประทีปแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์ด้วย
ก็เป็นภาพที่งดงามแบบนี้นะครับ
โดยประเพณียี่เป็งปีนี้นะครับมีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีน
จุดผางประทีบนำไปวางรอบสระน้ำและก็สะพานสุตองเป้จำลอง
รวมทั้งมีการประดับประดาโคมไฟยี่เป็งจนสว่างสวัยไปทั่วบริเวณ
ซึ่งทางวัดจัดงานต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบเก้า แล้ว
เพื่อสืบสารประเพณีล้านนาให้คงอยู่สืบไปนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับที่ขวงประตูท่าแพในตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะ
เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณประจำปี สองพันห้า
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่
อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีดีงามของไทยนะครับ
โดยภายในงานประธานในพิธีนำประชาชนและผู้ร่วมงาน

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
จากนั้นก็ร่วมกันจุดผางประทีปเพื่อแสดงความอาลัย
บริเวณเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
โดยมีประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ
ได้ร่วมงานแล้วก็ร่วมแสดงความอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ
ส่วนผางประทีปก็จะมีการจุดไว้ตามบ้านเรือนของประชาชนชาวเหนือ
หลายบ้านเรือนนะครับเพื่อให้แสงเทียนสว่างสวัย
แล้วก็เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยด้วย
งานในปีนี้ก็งดความรื่นเริง
แต่ว่าเป็นงานที่เป็นไปตามวัฒนธรรมประเพณีที่งดงามจริงนะครับ